คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้อยากชวนคุณผู้ชมคุยจริงค่ะ
เคยนั่งวินมอเตอร์ไซค์กันไหมหลายคนเคยอยู่แล้วอะ
ถามนิดนึงละกันระยะทางที่นั่งวินนะสักประมาณกิโลสองกิโล
คุณผู้ชมจ่ายค่าวินไปเท่าไหร่พิมพ์มาบอกกันหน่อยค่ะ

มันมีระเบียบไว้นะเป็นป้ายไว้เลยกำหนดราคาไว้เลย
ระยะทางเท่าไหร่วินจะคิดเท่าไหร่นะฮะ
ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมแม่ลูกคู่นี้เขาไปเจอวินมอเตอร์ไซค์
ระยะทางที่จะนั่งไปประมาณสักโลสองโลเนี่ยแหละแต่วินเรียกเก็บเท่าไหร่รู้ไหม

คนละเจ็ดร้อยแปดสิบบาท

ใช่เนี่ยทำไมมันถึงแพงแบบนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยค่ะ

เหรอคะ อ้าวคุณแม่จ่ายไปเท่าไหร่ ห้าร้อย เหรอ ใจ

คืนมาก่อนงั้นเดี๋ยว มีอยู่พันเดียว อันนี้ขอไว้ ไว้ค่านี่กลับบ้านแล้วกัน
โอ้โหถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานทำไมเรียกแพงขนาดนี้
หรือเพราะเรียกแพงได้เพราะจังหวะมันได้หรือเปล่า
ที่คุณบอกว่าจังหวะได้เนี่ยอยากรู้เลยว่าแถวนั้นเขามีงานอะไรหรือเปล่า
คนต้องใช้บริการวินเยอะหรือเปล่าถึงโก่งราคาถึงขูดรีดขูดเนื้อแบบนี้
แล้วก็มีงานจริงคุณคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขามีงานใหญ่
ศิลปินเกาหลีมาที่นี่เยอะมันเป็นงานประกาศรางวัลเพลงของศิลปินเกาหลี
มีศิลปินมาแสดงเยอะแยะคนก็ไปที่นี่เยอะคือรัชมังคลากีฬาสถาน
งานอันนั้นใช่ไหมคุณที่ประกาศรางวัลเพลงวงการเกาหลี
นี่คือคุณผู้ชมดูในโซเชียลเขาจะมีนะแฮชแท็กอะไรนะ
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะงานจัด เจ็ด มกราที่ผ่านมา
แล้วเจ้าของคลิปเขาก็เลยอยากเตือนภัยไงบอกว่าระวังนะ
ขับออกมาหน้ามอก็คือตรงนั้นราชมังไปที่หน้ามราม
คิดคนละเจ็ดร้อยแปดสิบอะ นี่พยายามต่อแล้วนะโอ้โ ห
ขอลดแล้วเขาบอกว่าอะสองคนพันหนึ่งแล้วกัน
ก็ตกคนละห้าร้อยก็ยังแพงอยู่ดีอะ
วินบอกว่าไงเอ้าก็ค่าเสื้อวินก็พันห้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะพี่วินมันเกี่ยวอะไรอะพี่
ค่าเสื้อวินพี่พันห้าแล้วพี่จะต้องมาเอาจากผู้โดยสาร
พี่ต้องจ่ายเองสิค่าเสื้อวินน่ะ
เจ้าของทวิตบอกว่าคือวินมอเตอร์ไซค์นี้ไม่รู้จริงว่าเป็นวินไหนนะ
แต่ว่าวินคันนี้มาดักตรงทางลงบันไดราชมังเลย
มากันสองคนสองคันเหมือนกับเขาทำกันเป็นทีม
แม่นั่งเบอร์สิบ แม่นั่งเบอร์แปดเก้าส่วนตัวเธอลูกสาวนั่งเบอร์สิบ
จริงถามราคาตั้งแต่ก่อนขึ้นแล้วนะ
พี่คะเดี๋ยวไปหน้ามอรามเนี่ยพี่คิดเท่าไหร่คะ
เขาไม่ตอบไงแต่ว่าวินตอบมาว่าเดี๋ยวคงอัพกว่าปกติไม่แพงไม่แพง
ก็เลยอะโอเคไม่แพงก็ไม่แพงเธอเลยตัดสินใจนั่งมา
พอออกตัวมาเสร็จแล้วปั๊บขี่เร็วค่ะถึงหน้ามอรามนะแม่บอกว่า
เออเดี๋ยวแม่ขอลงจะขึ้นแท็กซี่ตอนนั้นเท้าแม่แตะพื้นข้างนึงแล้วนะ
เขาไม่ให้ลงอะ วินมันออกตัวแรงมากเลยคุณผู้ชม ครับ
คือกลายเป็นว่าวินมันขี่ไปให้ลงอีกที่นึง
ที่ตรงนั้นมันก็เปลี่ยวไม่ค่อยมีคนด้วย
หลังจากนั้นก็เก็บตังค์เจ็ดร้อยแปดสิบบาท ก็ต้องยอมจ่ายนะ
ก็ใช่สินี่แอบเอามือถือมาถ่ายคลิปไว้นะคะ
พอทวิตเตอร์นี้เนี่ยมีการแชร์ไปใช่ไหม
เถื่อนแน่นอนเลยดูป้ายเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นป้ายไหม ป้ายมันเป็นป้ายสีขาว เออ ใช่ อือฮึ อ๋อไม่ใช่ป้ายเหลืองรถโดยสารนะแต่พี่ เขาใส่เสื้อวินเป็นวินมอเตอร์ไซค์จริงๆอะ ก็นี่ไงแล้วไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมที่ไปงานอะบอกว่าก็โดนเหมือนกัน
นเหมือนกันเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ขามานั่งแท็ก
แปดสิบห้า บาท แต่ขากลับจ่ายค่าวินไปเท่าไหร่รู้ไหมคุณ แปดร้อยแปดสิบจ้ะ บางคนโดน เก้าร้อยแปดสิบ อะ เท่าไหร่ฮะ โอ้โห โอ้โห เท่ากับเรียกว่าฉวยโอกาสจริงนะคุณนะ เพราะรถราคนต้องขึ้นเยอะแต่โอ้โหคุณต้องเป็นผู้ให้บริการที่ดีสินะ ใช่ค่ะ
ก็นี่ไงคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเพียบเลยบอกว่า
นี่ถ้าเกิดขึ้นแท็กซี่เนี่ยห้าสิบหกสิบบาทเองมั้ง
แต่ก็เข้าใจนะเวลาที่คนเยอะแท็กซี่มันไม่มี

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ทีมข่าวของเรานะก็ต้องลงพื้นที่

เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากโซเชียลมาแบบนี้
ก็ต้องไปดูตะเวนดูวินต่าง
แถวสนามราชมังคลากีฬาสถานเลยนะ ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยใช่ค่ะ
มีวินไหนออกไปรับคนแล้วก็เรียก

ขู่เข็นรีดไถค่าโดยสารแพงขนาดนี้นะครับ
แล้วก็กรมการขนส่งทางบกก็คงต้องดูแล

เราถามคุณผู้ชมไงว่าระยะทางกิโลสองกิโล

คุณผู้ชมก็ส่งมานะบอกว่าบางคนไม่ถึงยี่สิบบาท
เอายี่สิบก็มีสามสิบก็มี